มาดูเรื่องของอากาศกันบ้างนะครับ

ไปดูที่พังงาตั้งแต่เช้ามืดที่ผ่านมานะครับ
ก็คือมีฝนตกหนักลมกระโชกแรง
ในเขตเทศบาลเมืองพังงามืดตึ๊บเลยเห็นไหม
นะฮะแรงลมนะครับทำให้เกิดเสียงดัง

โอ้โหไม่เคยเจอลมพายุกระโชกแรงแบบนี้มาก่อนเลย
เนี่ยฮะดูสิครับฟ้าดูแรงลมที่พัดต้นไม้ก็ได้
นะครับไปที่ลานหลวงปู่ทวดสวนกาญจนาพิเศษ

ช้างล้มนะคุณผู้ชมนี่ไงช้างจริงไหม
นะฮะมาเป็นฝูงเลยนะครับ
มีสิบสองตัวนะครับเป็นรูปปั้นนะล้มไปสามตัว
ลานหน้าองค์หลวงปู่ทวดนะครับถูกลมกระโชกแรงนะครับพัดแล้วก็ซัดเสียหายไปสามตัวอย่างที่ผมเล่าไปเนี่ยฮะแตกหักกันไปหมด
คือเป็นผลมาจากพายุโซนร้อนคมปาซุแหละครับ
บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนนะครับ
ทำให้เกิดร่องมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
กำลังแรงนะครับพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้

ส่วนที่นนทบุรีล่ะนนทบุรีอะไรเสียหาย
โอ้โหตอนนี้สวนทุเรียนน่าเสียดายครับ
น้ำนะครับเอ่อเข้าท่วมขัง
เจ้าของสวนพยายามป้องกันเอากระสอบทรายมากั้นแล้ว
แต่ก็ไม่ไหวตอนนี้ต้องปล่อยฮะ
ปล่อยให้น้ำเข้าท่วมสวนทุเรียนสองสัปดาห์แล้วนะครับ
คือปลูกทุเรียนเนี่ยตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับ
ตอนนี้ยืนต้นตายนะฮะ
นอกจากทุเรียนแล้วนะมีอะไรอีกบ้างของดีของนนทบุรีทั้งนั้น
ส้มโอส้มเช้งกล้วยนะครับ
ป้ายุ้ยป้ายุ้ยอายุเจ็ดสิบสี่ปีเป็นเจ้าของสวนทุเรียนพัน
หมอนทองกับก้านยาวโอ้โหคุณรับพร
เท่าไหร่เนี่ยเท่าไหร่เนี่ยนะฮะสวนหมอนทองกับสวนก้านยาวเนี่ย
เขาบอกว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่เกิดน้ำท่วมใหญ่นะ
ตอนนั้นสวนทุเรียนก็ตายหมดหลังจากน้ำรถก็ปลูกมาใหม่นะฮะ
กำลังจะเก็บผลผลิตเลยนะครับก็ถูกน้ำท่วมตายอีกนะครับพอ
ตอนปีห้าเก้านะฮะหลังจากนั้นก็ปลูกปลูกอีกนะครับ
ปีนี้ท่วมตายอีกโอ้โหความเสียหายเขาบอกรวมกันแล้วเนี่ย
น่าจะหลายล้านแล้วล่ะแต่ป้ายุยังสู้
ประยุทธ์บอกว่าน้ำลดเหรอน้ำลดเดี๋ยวฉันจะสู้ใหม่
ฉันจะปลูกมันอีกทีครับ
สู้มาหลายรอบแล้วนะคะชาวสวนนนท์สู้ต่อไปนะคะฮะ